ดูเรื่องของแค้นฝังใจกันหน่อยนะฮะผ่านไปยี่สิบปีความแค้นยังไม่หาย
น้องสาวเขาแค้นพี่สาวเคยใช้หม้อข้าวตีหัวผ่านมายี่สิบปีสบโอกาส
เอาน้ำกรดไปสาดพี่สาวแต่ลูกของพี่สาวโดนไปด้วย
บาดเจ็บสาหัสทั้งสามคนแต่ว่าคดีไม่คืบหน้าสุดท้าย
คนเป็นแม่นี่แหละครับไปร้องกับมูลนิธิปวีนาให้เร่งรัดคดี
คดีคือก็ลูกสาวเขาแหละไปทำพี่สาวของเขาเองอะไรแบบนี้นะฮะ
หญิงวัยห้าสิบห้าปีเข้าไปร้องทุกข์ต่อนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะฮะเพื่อช่วงเย็นเมื่อวาน
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอกับครอบครัวเนี่ยอยู่ที่บ้านย่านร่มเก้า
เมื่อช่วงกลางดึกของวันพุธที่ผ่านมาลูกสาวคนโตอายุสามสิบสามปี
พร้อมกับหลานสองคนคือเด็กชายวัยสิบขวบกับเด็กหญิงวัยหกขวบ
นอนอยู่ในบ้านจู่ลูกสาวคนกลางอายุสามสิบเอ็ดปี
เดินเข้าไปในห้องนอนแล้วเอาน้ำกรดสาดใส่ทั้งสามคน
แม่ลูกจนบาดเจ็บสาหัสส่งเสียงร้องกันระงม
กับเพื่อนบ้านต้องรีบไปช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วลูกสาวคนที่ก่อเหตุอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปครับ
ก็กลับมาตอนค่ำอีกอีกวันหนึ่งเขาก็หิ้วขนมถุงขนมมามีถุงมีขวดนมเปรี้ยวแล้วก็มีถุงขนมต่างๆเยอะเขาก็เข้ามามานั่งกิน แล้วเห็นไหมคะว่ามันเป็นน้ำกรดใส่อะไรมา ไม่เห็นก็เห็นเป็นขวดนมเปรี้ยวมาขวดหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็เป็นถุงขนมแบบ
แม่บอกว่าพี่น้องคู่นี้เขาไม่ถูกกันมานาน
เนื่องจากพี่สาวเนี่ยเคยใช้หม้อตีหัวน้องตอนอายุประมาณสิบขวบ

หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เลยไม่คุยกันอีกเลยนะ

ต่อมาปีสองพันห้ามร้อยห้าสิบน้องแยกตัวออกไปอยู่ข้างนอกกับเพื่อน

ส่วนพี่สาวเองก็มีครอบครัวก็แยกบ้านไปเหมือนกัน
แต่เมื่อไม่นานมานี้พี่สาวประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

แล้วเป็นช่วงที่น้องสาวย้ายกลับมาอยู่บ้านนี้ชั่วคราว

มันก็เลยแหมความแค้นมันอยู่ในใจ ค่ะ
ก็อยากให้มูลนิธิเนี่ยเร่งรัดคดีแล้วก็ให้
ตำรวจตามจับลูกสาวคนนี้

มันอยู่ในใจมันแค้นอะไรแบบนี้
แต่พี่สาวตัวเองนะกับหลานด้วย